คราวนี้ก็เกี่ยวกับลอตเตอรี่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าเรื่องนี้แก๊งต้มตุ๋นเขามาหลอก
เขาบอกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

เราเคยเล่าฮะมาหลอกบอกว่าถูกลอตเตอรี่แล้ว

แต่หลวงตาเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัลที่หนึ่งได้

เขาไปก่อเหตุหลายพื้นที่เลย

เพราะว่าทางตำรวจสพนาหินลาศที่นครนายกเนี่ยนะ

ถือว่าเป็นผู้ต้องหาที่ร่วมกันช่อกงทรัพย์
ผู้ชายคนนี้คือนายชูศักดิ์เกรดมณีค่ะ
ไปช่อกงทรัพย์พระอธิการหลัดกนโก
วัยเจ็ดสิบสามปีท่านเจ้าอาวาสวัดโคกสว่างที่ปากพลีนครนายก
ทีนี้ก็เลยต้องเอาตัวนายชูศักดิ์มาทำแผน
ตำรวจไปจับกุมได้ที่นครสวรรค์
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสอง เมษาค่ะ
ตอนนั้นหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสกวาดลานวัดอยู่

ขับเก๋งมาโตโยต้าสีบรอนทองมา

หลวงตาจะนิมนต์น่ะจะนิมนต์ให้หลวงตาไปดูที่เนี่ย

จำได้ไหมตอนนั้นน่ะทีเนี้ย

ทีนี้คนร้ายที่มากับหลวงพ่อก็เลยขอ

รางวัลที่หนึ่งนี่หกล้านหกล้านบาทก็เลยติดต่อขอซื้อ
ตเตอรี่จากชายที่ขายถุงเท้าชายที่ขายถุงเท้าเขาบอกว่าเอางี้
ไปขึ้นรางวัลได้หกล้านใช่ไหมแต่ว่าฉันขายให้เนี่ยแค่แปดแสน
เพราะว่าฉันเนี่ยไม่มีเวลาจะขึ้นเงินทีนี้คนร้ายที่มากับหลวงพ่อ
เอาตรงนะคนร้ายคนนั้นกับคนขายถุงเท้าก็คงจะเป็นแก๊งเดียวกันนี่แหละค่ะ
เพราะอะไรล่ะเพราะว่าคนที่มากับหลวงพ่อก็เลยบอกว่าหลวงพ่อหลวงพ่อ
นี่มีเงินติดตัวไหมอะเดี๋ยวจะขอยืมก่อนได้ไหมหลวงพ่อก็บอกเอ้ย
อัตมามีอยู่เนี่ยห้าหมื่นเองก็ให้ยืมไปท้ายที่สุดค่ะพอให้ยืมตังค์ไป
แล้วพามาส่งที่วัดเสร็จหลวงพ่อหันหลังปั๊บคนทั้งสองคนขับรถหนีไปเลย

ทอนเอาอะไรมาให้ดู เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะถึงเดี๋ยวก็ถึงทอนไปหกสิบทอนมาให้คนขับหกสิบ
คนขับก็บอกเออมึงทำไมเอามาเยอะนักอะ

มันต้อง อะกูคืนมึง
ไปกูไม่เอามึงคนซื่อเอาคืนไปยี่สิบ คืนยี่สิบ

เอากูให้หมดเลยกูสงสารมึงคนซึ่ง
ก็ให้ไปไม่เอาสักบาท

นี่เจ้าอาวาสก็เล่าให้ฟังว่าวัน

แต่ทีนี้คุณผู้ชมคือพอเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ทางตำรวจเขาไปตามตัวคนร้ายจนรู้ไง
ว่าอยู่มีภูมิลำเนาอยู่ที่ชนบุรีพอ
พอไปหาที่ชนบุรีไม่เจอตัว
แล้วตำรวจหลายท้องที่ก็เลยมาถามหาตัว
จนรู้ว่าอ๋อ ต่อให้เป็นคนชนบุรีก็จริง
แต่ไปซ่อนตัวอยู่ที่นครสวรรค์

ชาวบ้านที่เขามารอดูการทำแผนเนี่ยนะ
โอ้โหบอกว่าดีแล้วแหละที่จับคนร้ายได้
นี่มาทำกับท่านเจ้าอาวาสขนาดนี้

พ่อมาอยู่ประจำนาหินลาดนานแล้วค่ะ

ได้ดีใจค่ะแต่ไม่สมควรที่มันทำแบบนี้
ตัวเองมีรถอะไรขี่

อย่างน้อยจับได้แล้วก็จะได้ไม่ไปก่อเหตุกับใครอีก
เพราะว่าเอาจริงนะเขาไปใช้วิธีการนี้หลายพื้นที่เลยค่ะ
ก็ต้องโดนดำเนินคดีไปต่างกรรมต่างวาระนะคะ อืมครับ